จนเขาบาดเจ็บเย็บไปเจ็ดสิบแปดเข็ม
เป็นกลุ่มคนที่ทำร้ายเขาเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ มากันเนี่ยฮะยกพวกมากันแล้วก็เดินออกไปจากคอนโดแห่งนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยฮะ ยังชุลมุนวุ่นวายอยู่นะครับ
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ลักษณะเดินแล้วก็แยกกระจายกันไปอย่างนี้
นี่เป็นภาพหลังจากเกิดเหตุนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยบุกเข้าไปทำร้ายคนบาดเจ็บอะไรวะ
คอนโดแห่งหนึ่งแถวปฐุมธานีนะครับแล้วก็หลบหนีไป นี่เป็นสภาพที่เกิดเหตุนะครับ
ยกพวกมาแปดเก้าคนอาวุธครบมือบุกมาทำร้ายถึงในคอนโดใช้มีดฟันเพื่อนรุ่นพี่บาดเจ็บ
ยี่สิบสี่แผลรวมเย็บเจ็ดสิบแปดเข็มตอนนี้รู้ตัวหมดแล้วว่าเป็นใคร
แล้วแจ้งความไว้แล้วยังไงซะขอให้ออกมามอบตัวซะดีดี นี่นะคะทีมข่าวของเรานะคะ
ก็ไปที่คอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุนะคะ ไปคุยกับนางสาววันวิสาอายุสิบเก้าปีที่เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งนะคะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุตอนค่ำยี่สิบสี่มกราคมแฟนเก่าเลิกกันไปสามเดือน
ส่งข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กไปบอกว่าถึงคอนโดแล้ว
พี่ชายกับเพื่อนผู้ชายอีกคนก็ลงไปคุยด้วยไปขอเคลียร์เพราะกลัวว่าจะมีเรื่องกัน
เพราะก่อนหน้านี้เธอเคยโดนแฟนเก่าทำร้ายมาก่อนพอพี่ชายลงไป
ถูกกลุ่มของแฟนเก่ามากันโน้นแปดเก้าคนค่ะอาวุธครบมือเลยบุกมาในคอนโดพังข้าวของเสียหาย
ใช้มีดฟันด้วยนะคะแล้วก็รุมทำร้ายพี่ชายโดนฟันทั้งตัว
ยี่สิบสี่แผล เย็บไปเจ็ดสิบแปดเข็มอะ อือหือ โอ้โห
อยู่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะคะซึ่งก็ไปแจ้งความที่สภ.คลองหลวงเอาไว้แล้วอะค่ะ
หนูเห็นแล้วเห็นแฟนเก่าหนูเดินนำหน้าคนแรกเลย
นึกว่าอะโอเคมาคนเดียวโล่งใจแล้วตอนหนูอะก็เลยไปบอกพี่พี่ว่า
เออเนี่ยพี่มาแล้วมันมาคนนึงแต่พอทีเนี้ยหนูดูใหม่อีกที
ตัวหนูยังไม่ได้เดินออกจากที่แอบมองอยู่นะเห็นประมาณมาอีกสี่ห้าคน
แล้วก็มีการดักรออยู่ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยสองคน
แล้วก็มีการเดินไปตรงนู้นข้างในพร้อมกันอีกห้าคนมันก็ขึ้นมา
แล้วก็เดินเดินมาเห็นพี่ชายหนูคนที่อยู่โรงพยาบาลตอนนี้ค่ะ
ก็คือใช้มีดฟันหัวเข้ามาเลยเป็นอดีตแฟนเก่า แฟนใช่แล้วก็เลิกกันไปแล้วเลิกกัน
สองถึงสามเดือนแล้วคนที่โดนทำร้ายล่ะคนที่โดนทำร้ายคือรุ่นพี่
รุ่นพี่คนสนิทไม่รู้ค่ะคือเขาเป็นคนขู่ไว้แล้วว่า
ถ้ากูถึงกูจะเล่นทุกคนกูไม่ไว้หน้าผู้ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิง อื อืม
อะไรจะโหดขนาดนี้ ครับ นะคะ คุณผู้ชมคะช่วง